คุณผู้ชมครับยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ
นอกจากสิ่งที่เราได้นำเสนอไปนะครับเมื่อสักครู่
พระลูกวัดกินฉี่หรือว่าดื่มปัสสาวะนะครับขออภัยนะครับ
หลวงปู่แสงนะฮะเขาบอกว่ารักษาโรคความดันลดเลย
ความดันสูงสองร้อยอยู่ความดันลดเลย

อยากจะถามท่านว่าแล้วความดันปกติอยู่ที่เท่าไหร่ท่านรู้ไหม
นะฮะแล้วก็มีเรื่องของอุจจาระเข้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้ว โอ้
ผู้ศรัทธาหลายท่าน หลวงปู่แสงนะครับ คือจาก
ที่มีข่าวบอกว่าคือรักษาโรคด้วยการไปสัมผัสตรงไหน
ตรงนั้นจะหายที่ป่วยนะฮะและยังมีความเชื่อนะฮะ
ในหมู่ชาวบ้านบอกว่าปัสสาวะของหลวงปู่แสงเนี่ย
มีสรรพคุณรักษาโรคภัยชาวบ้านก็เลยพากันไป
ดื่มปัสสาวะของหลวงปู่แสงเชื่อว่ารักษาโรคได้ครับ
ย้ำนะครับคุณผู้ชมย้ำตรงนี้ก่อนเลยนะครับ
การดื่มปัสสาวะเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะฮะ
คือไม่ใช่แค่ชาวบ้านเท่านั้นนะครับที่ดื่มปัสสาวะของหลวงปู่แสงนะครับ
แม้กระทั่งพระในวัดก็ดื่มด้วยนะครับแล้วมีการยกดื่มโชว์นักข่าวด้วย
คุณผู้ชมฮะน้ำเหลืองนี่แหละครับคือปัสสาวะของหลวงปู่แสงนะครับ
ที่เพิ่งจะเทออกมาใหม่เลยครับคุณผู้ชม

เทใส่ขวดแล้วดื่มเหมือนน้ำเปล่าเลยนี่ฮะอันนี้เป็น
คุณผู้ชมนอกจากดูท่านดื่มแล้วฉันแล้วนะขออภัยฮะฉันแล้วนะ
ดูน้องนักข่าวข้างหลังด้วยนะครับ
พระรูปนี้คือพระประหลัด ท่านดื่มโชว์เลยดูเต็มๆอีก
หลวงปู่น้ำอ้อยหรือเปล่า อันนี้ก็คือ ทั้งฉี่ปัสสาวะ ใหม่ ปัสสาวะเก่าผสมกันแล้วนะคะเหมือนน้ำมะนาว ตื่น เต้นครับ ช็อตนี้ ไม่ต้องเห็นหน้า โอ้ย

หมดขวดด้วยโอ้
พระประหลัดรูปนี้ท่านเป็นพระลูกวัดนะครับวัดป่าดงสว่างธรรมอายุหกสิบแปดปี
ท่านบอกว่าท่านฉันแบบนี้เป็นปกติ พระรูปอื่นก็ฉัน
แล้วก็กระดกโชว์อีกรอบนึงครับจนหมดขวดเลย นะฮะ
เหมือนกับว่าปัสสาวะของหลวงปู่แสงนั้นอร็ดอร่อยดื่มแล้วสดชื่น
แต่นักข่าวก็มีอาการอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในภาพไปอยู่ด้านหลังท่านพระประหลัด
ประหลัดบอกอีกว่าท่านดื่มท่านฉันปัสสาวะมานานแล้ว
โดยอ้างว่าท่านเป็นโรคความดันสูงแต่หลังจากดื่มปัสสาวะของหลวงปู่เข้าไป
ความดันมันลดในพริบตาเลยครับเหมือนเมื่อสักครู่ที่บอกว่า
พอหลวงปู่แสงท่านไปสัมผัสสุภาพสตรีที่เป็นมะเร็งเต้านม
มะเร็งหายอันนี้ท่านบอกว่าความดันลดในพริบตากลับมาเป็นปกติเลย
กระปรี้กระเปรานะครับวันไหนไม่ได้ดื่มแล้ววันนั้นไม่ค่อยจะมีแรง
นักข่าวถามเลยถ้าอย่างนั้นถามพระประหลัดท่านนะหลวงพ่อ
ปัสสาวะของหลวงปู่แสงเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงนะ
นะครับเพราะเห็นท่านนะครับฉันพลวดเดียวหมดเลยเหมือนกับน้ำเปล่าเลย
ประหลัดบอกว่า รสชาติของปัสสาวะหลวงปู่เหมือนน้ำมะตูมครับคุณผู้ชม
รสหวาน ดื่มง่ายฉันง่าย เมื่อถามว่าคนอื่นจะมองว่าบ้าหรือเปล่า
โอ้โหนักข่าวถามถามแบบนี้เลยนะบ้าหรือเปล่าที่ดื่มปัสสาวะแล้วบอกหายจากโรคนั้น
เรื่องนี้พระประหลัดชี้แจงบอกว่าแล้วแต่คนจะเชื่อโยม
เรื่องแบบนี้เอาวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องของความศรัทธา
นอกจากนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ นอกจากปัสสาวะของหลวงปู่แสงแล้ว
นะฮะ คือ ยังมีเรื่องอื่นอีกนะครับที่เกี่ยวกับการรักษาโรค
ลองฟังท่านดูหน่อยฮะ

แล้วแต่เรากินตั้งแต่ตีสองตีสามเลยเข้าไปกุฏิหลวงปู่

มันไม่แย่งหรอกก็เอาลูกตา

แล้วฉี่หลวงปู่ เป็น พระธาตุจริงไหมอยู่ๆมันกลายเป็นเม็ดเลยเหรอ เราก่อ ก่อไฟมันมันไม่

เห็น ขี้ก็เป็น
ได้ยินไหม ขี้ก็เป็นอย่างนั้นไปเรื่องนี้เลย
คุณผู้ชมครับมีรายงานว่ามีการเก็บปัสสาวะและอุจจาระของหลวงปู่แสงไปตากครับ
เป็นพระธาตุ นะฮะ พระประหลัดท่านบอกพิกัดบอกว่านู่น
ตรงเสากระโดงตรงสารานี้แหละนี่เป็นจุดตากอุจจาระของหลวงปู่แสง
ประหลัดเชื่อว่าอุจจาระของหลวงปู่แสงนั้นพอแห้งแล้วจะกลายเป็นพระธาตุครับคุณผู้ชม
แล้วพระ ก็จะเก็บไปปั้นเป็นก้อนครับแล้วเอาไปบูชานะฮะ
แล้วก็ยังให้ชาวบ้านที่ศรัทธาเช่าบูชาด้วย
นี่คือสิ่งที่หมอปลาไปเปิดโปรมาครับนะฮะ